คือมูลินโญ่เนี่ยเขาไม่ได้อยากไปหรอกนะครับแต่ว่าเชลซีเนี่ยไม่ไหวแล้วกับผลงานครับ
ดังนั้นก็เลยมีภาพอย่างที่เห็นนะครับเป็นภาพบูรินโยเนี่ย
ติดหน้าตาตัวเองนะครับขนาดเดินออกจากสนาม
ในการเดินทางกลับมูลินโยก็ปิดหน้าตาไม่ให้สื่อนั้น
ยอมถ่ายภาพเหมือนจะรู้เป็นในว่าชะตากรรมของตัวเองนั้นจะเป็นอย่างไร
หลังจากที่ผ่านพ้นค่ำคืนเมื่อวานไปนะครับเชลซีก็ออกแถลงการถึงการแยกทาง
ด้วยการยินยอมของทั้งสองฝ่ายพร้อมกับขอบคุณผลงานอันยอดเยี่ยม
ของกุญสือชาวประตูเกตนับตั้งแต่กลับมาเป็นผู้จัดการทีมครั้งที่สอง
ก่อนที่ฤดูการนี้จะทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นะครับเก็บไปเพียงแค่สิบห้าแต้ม
จากการลงเล่น สิบหก นัดแล้วก็แพ้ถึง เก้า นัด
อยู่ที่สิบหกของตารางซึ่งมีคะแนนมากกว่า

และเกมล่าสุดครับบุกไปแพ้ให้กับเลสเตอร์

เพราะว่ามูลินโยนั้นออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า
นักเตะในทีมของตัวเองนั้นทรยศเขา
ทำให้เกิดกระแสข่าวในการปลด
แล้วก็เกิดขึ้นจริงในที่สุดเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
สำหรับปี สองพันเจ็ด มูรินโญ่เคยถูกเชลซีปลดมาแล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งตลอดการคุมทีมในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดสองครั้ง
กุญสือวัยห้าสิบสองปีก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมอร์ลีก
และแชมป์ลีกครับอย่างละสามสมัย
แล้วก็แชมป์คอมมิวนิตี้ชิลอย่างละหนึ่งสมัย
จากนี้ครับยังเป็นกุญสือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด
ในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสิบ ปีของทีมสิงโตน้ำเงินครามด้วยครับ

ใครมีโอกาสจะมาคุมเชลซีแทนที่ของมูลินโยครับ
ก็มีกูสอิดดิ้งคนเต้รามอสนะครับอดีตกุญสือของเซบีย่า
แล้วก็เคยคุมสเปอร์มาคาโลอันเชลอตติ

ฮิดดิ้งเนี่ยก็เคยคุมมาแล้วเหมือนกันในปี สองพันเก้า มาคุมชั่วคราวนะครับ
เป๊บกวาเดียล่านะครับมีข่าวอาจจะออกจากบายัน
เบลรอเจอร์ครับที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นเต็นหนึ่งสอดแทรกนะครับ

ติดตามนะครับว่าใครจะมาคุมทีมเชลซี

เหตุการณ์นี้จะเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าอาจจะมีอีกหนึ่งทีมครับปลดกุญซื้อเหมือนกัน

เดี๋ยวดูนะครับพอเห็นการปลดแบบนี้การแข่งขัน

ไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก
ในรอบรองชนะเลิศที่ญี่ปุ่นครับ

เอเชียจากจีนไปสามประตูต่อศูนย์

ทำให้บาซ่าเข้าชิงเจอกับลิเวอร์เพลต
จากอาเจนติน่าในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้

ในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนัด สอง คู่ที่น่าสนใจแอตเลติโกมาดริดเอาชนะเรอุสเดปอร์ติอู หนึ่งศูนย์ รวม สอง นัดครับ
ชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง และโคปาอิตาเลียในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซามโดเรียแพ้ให้กับเอซีมิลาน ศูนย์ต่อ
และลาซิโอเอาชนะอูดิเนเซสองประตูต่อหนึ่ง